ของดิฉันก็ยังอยู่ที่อู่ซ่อมรถนะคะ
อู่แห่งนี้ก็ต้องบอกว่าเกิดเหตุตกอกตกใจกันเมื่อตอนตีห้าคุณผู้ชม
เพราะว่าจู่เนี่ยมีชายชาวเมียนมาคนหนึ่ง
ขึ้นไปบนหลังคานะคะเป็นโชว์รูมนะคะเป็นโชว์รูมรถยนต์ค่ะ
ขึ้นไปแล้วก็ไปพังกระเบื้องหลังคาเขานะคะต้องช่วยกันหลอกล่อ
แล้วสุดท้ายก็เอาตัวลงมาได้สำเร็จค่ะ
สุดท้ายต้องตัดสินใจใช้วิธีนี้คุณนัทพงศ์
ก็จะเห็นว่าคือทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยก็หลอกล่อทุกทางนะ
ทำทุกอย่างเหมือนกันนะชวนร้องเพลงชวนเต้น

คนที่อยู่ข้างบนเนี่ยผู้ชายเมียนมาคนนี้ก็เพลิดเพลินไปด้วย
แล้วก็ใช้จังหวะเขากำลังเพิดเพลินกับเสียงเพลง

คือคงสุดทางแล้วจริงที่ใช้วิธีนี้นะคะ

เขาเตรียมการเอาไว้แล้วที่จะใช้วิธีนี้นะคะ
บอกเอาไว้ข้างล่างจับโยนลงมาแบบนี้เลยค่ะ
ก็ถึงจะเอาตัวลงมาได้เพราะไม่อย่างนั้นไม่ยอมลงมา
คือเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนตีห้านะคะ
ตั้งแต่ฟ้ายังมืดอยู่เลยอะแล้วเนี่ยฟ้าสว่างแล้วอะ
ถึงได้เคลียร์สถานการณ์ได้นะคะ
โชว์รูมและศูนย์บริการรถยนต์แห่งหนึ่งที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกา
ตำรวจไปทีมบรรเทาสาธารณะไปเอารถกระเช้าไปด้วยนะคะ
ผู้ชายคนนี้คือในเมียนมาชื่อไนโกค่ะ
ก็ไปอยู่บนหลังคาโชว์รูมนี่แหละตรงนี้สูงประมาณหกเมตร
ขึ้นไปแล้วไม่ยอมลงข้างล่างก็ต้องทำทุกวิถีทางนะคะ
ชวนให้ลุกขึ้นเต้นแล้วก็อย่างที่บอกล่ะค่ะ
ได้จังหวะก็จับโยนลงมาคนที่เขาเจอคนแรก
เขาบอกเขามาเข้าเวรตอนเช้าแล้วเขาได้ยินเสียงกระเบื้องตกลงมาแตก
หันไปดูก็เห็นผู้ชายคนนี้ค่ะเดินทุบกระเบื้อง
เดินไปทุบไปอยู่บนหลังคาก็เลยต้องแจ้งตำรวจให้มาช่วยดู
เนี่ยค่ะโอ้โหก็เสียหายไปหลายเหมือนกันนะคะเนี่ยทุบไปหลายแผ่นเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวตำรวจจะนำตัวในโกไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ
แล้วก็จะรอผู้เสียหายมาแจ้งความเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือก็มีพลเมืองดีมาช่วยเป็นล่ามแปลภาษาให้
ก็เลยทำให้ทราบว่าโอ้โหนี่ดูตอนพาตัวไป
ต้องไปในสภาพนี้เลยนะไม่รู้ยังไงเหมือนกัน
เขาบอกนายโกเนี่ยเป็นคนงานก่อสร้างค่ะ

บอกมีเมียนมาอีกคนนึงไล่ฆ่าเขา
เขาก็เลยต้องหนีไปอยู่บนหลังคา
แล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไปค่ะ